เอาล่ะคุณผู้ชมคะเราขอย้ายไปสู่วงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
ไม่รู้ตอนนี้เขาเล่นวิ่งผลัดกันหรือว่ายังไง
คือส่งไม้ต่อกันมือต่อมือมือต่อมือเอาจริงตามแทบไม่ทันเลย
เพิ่งจะออกงานกับเมียและลูกนะเสร็จหลังจากเสร็จงานปุ๊บอยู่

เอาตรงไหมตอนแต่งงานคนก็ตกใจว่าฮะยังไงแบบไหนมายังไง

พอไอ้ตอนเลิกก็ฮะอะไรยังไงอีกอะ

ตัวแฟนกับคุณแท็กนั่ง

ใช่แล้วก็มีอุ้มเนี่ยอุ้มน้องพารันอยู่นะคะ

อย่างที่บอกค่ะเพิ่งจะแต่งงานกันไปต้นปีนี้เองนะคะ
ระหว่างแท็กพระรันยูแล้วก็ภรรยา

ก็ไปออกอีเวนต์พร้อมกับลูกชายน้องพารัน
แต่ในอีเวนต์นั้นไม่มีช็อตร่วมเฟรมคู่กันเลยนะ
ก่อนเริ่มงานเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ถึงการพาลูกชายมาออกงานครั้งแรกพร้อมกับภรรยา

แต่ทีนี้เขาบอกว่าในเสียงสัมภาษณ์

เอ๊ะมันเอ๊ะอะลองฟังซิมันเอ๊ะยังไง
ก็มาดูลูกครับก็มาดูลูกมาดูลูกกัน
ก็ดีครับในฐานะพ่อในฐานะแม่ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกก็ดีสนุกดีครับ
ชีวิตคุณพ่อมันก็ยังไงเราก็ทำงานนะครับ
แล้วก็เราก็ยังดีคือเรายังมีพี่เลี้ยงมีอะไรคอยดูแล

ก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูเขานะครับ

ทำงานหาเงินดีกว่าครับผมว่ามันทางของผมมากกว่า
อะเอ๊ะไหม เอ๊ะสิ
เอ๊ะไหมสักพักพอจบงานนี้ปุ๊บนี่เลยค่ะ
เราได้คุยกันแล้วนะครับว่าเราจะอยู่ในฐานะพ่อและแม่ที่เลี้ยงลูก

เพราะเขาบอกว่าแต่ละครอบครัวมันก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละ
ที่ว่าจะหาทางออกได้หรือเปล่า
นี่คือนี่คือสิ่งที่คุณแท็กโพสต์ไว้อะนะคะ

ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปดูแลเขา
มันแปลว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออย่างไร
ซึ่งเราก็พยายามติดต่อคุณแท็กหลังจากที่เห็นโพสต์นี้นะคะ
แต่ว่าเหมือนกับเจ้าตัวไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่

ทีนี้ล่าสุดค่ะเขาบอกว่า
คุณเบลนะภรรยาพอเห็นว่าสื่อมารุมถ่ายภาพในงานเยอะเนี่ย

แล้วก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คตัวเองเหมือนกันบอกว่า
ยินดีด้วยค่ะคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เราไม่เคยพูดอะไรพวกนี้อยู่แล้วเราโอเคนะทุกคนไม่ต้องห่วง
มันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหนี่เตียงหักจริงแล้วหรือเปล่า
แต่ล่าสุดมีอัปเดตมานะคะช่วงค่ำเมื่อวานนี้นี่แหละ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้จัดการส่วนตัวของแท็กพระรันยูนะคะ
บอกว่าคือตอนนี้แท็กก็กลับไปอยู่คอนโดอยู่กับคุณเบลนี่แหละกับลูก
ก็อยู่เหมือนกันคิดว่าคงทะเลาะกัน

แล้วก็แบบด้วยอารมณ์ทั้งคู่อะสาดกันใส่โซเชียล
แต่ว่าตอนนี้คงจะดีกันแล้วเขาคงไม่เลิกกันหรอก
ก็เพิ่งแต่งงานลูกก็เพิ่งจะคลอดด้วยนะคะ
แล้วแท็กเองก็ลบโพสต์นั้นออกไปแล้ว
ที่บอกว่าเราตัดสินใจกันว่าจะอยู่กันในฐานะพ่อแม่
อ่ารอดูแต่ว่ารอดูแบบให้กำลังใจแล้วกันนะคะ
เพราะว่ายังไงก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นน้องพารันออกมาแล้ว
น้องเพิ่งจะอายุไม่เท่าไหร่เองก็อยากที่จะให้ปรับความเข้าใจกันเนอะ

เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะทั้งคุณเบลและคุณแท็กด้วย
ใช่ครับนะหวังว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะฮะ
และช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือนะครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทร